ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้า คดีของคุณแตงโมนิดากันหน่อยนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยทางคุณแม่ก็ต้องการจะผ่าชนะสูตรศพรอบสองเพื่อให้สิ้นสงสัยจริง
ว่าตกลงแล้วร่องรอยบาดแผลต่างบนร่างกายของคุณแตงโมนิดาหลังจากตกเรือแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
มันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่เอาละมีผลจากทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้เคลือบแคลงอะไรนะเพียงแต่ว่ามันยังมีบางจุดที่สงสัย
อยากให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยผ่าชนะสูตรรอบสองให้หน่อย
วันนี้ทีแรกเนี่ยมีข่าวว่าการผ่าชนะสูตรรอบสองอาจจะต้องเป็นสัปดาห์หน้า
แต่ตอนนี้ชัดเจนนะครับจะเป็นพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองนะครับ
แต่ว่าฟังทางทนายเดชาก่อนนะครับทนายเดชากิติวิทยานันท์
ซึ่งเป็นทีมทนายความในคดีนี้ด้วย
บอกเรื่องการผ่าชนะสูตรศพรอบสองของคุณแตงโมนิดานะครับ
คือเดิมทีเนี่ยมีข่าวว่าคณะกรรมการของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
จะต้องประชุมแล้วก็ลงมติกันก่อนอาจจะประชุมวันศุกร์
แล้วไปผ่าชนะสูตรได้วันอังคารหน้าแต่ตกลงประชุมเสร็จแล้วนะฮะ
มีมติออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องการผ่าชนะสูตรรอบ
ทนายเดชายืนยันว่าทางฝั่งของตำรวจคือพนักงานสอบสวน เต็มใจ
แล้วก็ยินดีให้ญาติเนี่ยนำไปผ่าซ้ำนะครับ
ไม่ได้มีการขัดขวางแต่อย่างใดซึ่งทนายเดชาและคุณแม่ของน้องแตงโม
หวังว่าการผ่าในรอบที่สองจะได้พยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพื่อเอาผิดกับคนที่ทำผิดมาลงโทษให้ได้
นิติวิทยาศาสตร์จะประชุมกันในวันศุกร์นะ นะครับแล้วจะผ่าในวันอังคารหน้า นะครับ
อันนี้ผมถามตำรวจแล้ว นะครับเอ่อมีรายงานข่าวว่าตำรวจเป็นไง
นะพยายามไม่อยากให้มีการผ่าศพอันนี้เป็นความเท็จ
ผมได้คุยกับพนักงานสอบสวนคุยกับผู้กำกับสพเมืองนนท์
คุยกับผู้ ผู้บังคับการสืบสวนภาค
ไม่มีเป็นเรื่องความเท็จบิดเบือนใส่ร้ายเจ้าที่อย่างเดียว
ผมไม่ชอบใจว่าคนเหล่านี้หวังผลอะไรในคดีนี้
คือทางตำรวจที่ทนายเดชาถามไปบอกว่าเขาน่าจะประชุมกันวันศุกร์
แล้วก็ลงมติอาจจะผ่าได้อังคารหน้าอะไรประมาณอย่างนั้น
ก็เลยมีกระแสข่าวว่าโอ้โหตำรวจเตะถ่วงหรือเปล่า
ไม่อยากให้ผ่าหรือเปล่าซึ่งตอนนี้คือชัดเจนว่า
คณะกรรมการของทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาประชุมแล้วนะครับ
ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้ก็เห็นใจตำรวจนะ
เพราะเจอเรื่องสงสัยอะไรก็ต้องไปสอบ
อย่างล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าตำรวจเขาบอกว่า
เขาได้คลิปต่างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของคุณแตงโม
บนเรือสปีดโบ๊ทมาหนึ่งร้อยหกสิบคลิป

เฟคนิวส์ทั้งหมดเลย
ประมาณอย่างนั้นทนายเดชาบอก
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกคนที่โพสต์คลิปต่าง
แล้วไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับคดี
ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย

แล้วก็พวกที่กล่าวหาว่าคุณแตงโม
ทนายเดชายืนยันว่าคนที่กล่าวหาลอย

จะต้องถูกดำเนินคดีแล้วเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ถามว่าเอาอย่างนี้ทนายเดชาไม่กลัวทัวร์ลงเหรอ
ก็หลายคนเขาบอกเขาก็ต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้คุณตังโม
นายเดชาบอกไม่สนใจทัวร์ลง
ไม่สนใจเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลายด้วย
ที่ทราบวันนี้ตำรวจเนี่ยคณะกรรมการชุดสอบสวนคดีนี้ก็มีการประชุมเรื่องนี้แล้ว ก็เร็วๆนี้ก็อาจจะต้องเชือดให้ดูหน่อยไง จะได้รู้ว่าจริงหรือเท็จไง นะครับทุกเรื่องที่เป็นคลิปปลอมหมดเลยหนึ่งร้อยหกสิบคดี นะครับเดี๋ยวก็จะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับ ส่วนการยื่นเรื่องผ่าชนสูตรศพรอบสองนะครับ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่ฮะทุกผู้ชมครับ

มายื่นหนังสือร้องขอให้มีการผ่าชนะสูตรเรียบร้อยแล้ว
หนังสือเนี่ยแจ้งว่าสงสัยในร่องรอยบาดแผลที่ศพสิบเอ็ดจุดด้วยกัน
ก็คือที่หน้าผากที่คอ ที่ข้อพับหลังหัวเข่าข้างขวาที่เป็นรู
เรื่องพบทรายและโครนในปอด รอยช้ำบริเวณด้านหลัง
รอยช้ำที่ใบหน้ากับเบ้าตาด้านขวา
รอยแดงที่หน้าอก ฟันหลุดแล้วก็รอยบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาขวา
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมจะเชิญบุคคลภายนอกเป็นหน่วยงานของทางการแพทย์สามหน่วยงาน
มีจากโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รวมถึงจะเชิญหมอนิติเวศจากโรงพยาบาลตำรวจที่เป็นคนผ่า
ชนะสูตรครั้งแรกเนี่ยมาร่วมผ่าชนะสูตรครั้งที่สองด้วยนะ
ค่ะ ซึ่งครั้งที่สองนี้จะผ่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ที่
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี จากนั้น
นะครับก็จะเชิญคณะกรรมการสิบห้าคนคณะกรรมการของทางสถาบัน
นิติวิทยาศาสตร์ มาประชุมกันนะครับเมื่อมีมติในที่ประชุมอะไร
แล้วเนี่ยจะส่งผลกลับไปให้พนักงานสอบสวนก็คือตำรวจที่
รับผิดชอบคดีอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าทางญาติอยากให้คุณ ค่ะ
หมอพรทิพย์เข้ามาร่วมด้วยตรงนี้ก็จะเชิญมานะครับใน
ฐานะผู้ร่วมสังเกตการณ์
เราจะทำในส่วนที่อำนาจหน้าที่เอื้ออำนวย อย่างเช่นวัน
นี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตายมีการแจ้งข้อหาผู้
กระทำความผิดเรื่องของการกระทำโดยประมาท ดังนั้นศพของ
น้องแตงโมก็จะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิของกรมคุ้มครอง
สิทธิและเสรีภาพก็คือได้รับเงินเยียวยาอันนี้เนี่ยก็
ได้ดำเนินดำเนินการไปแล้วนะครับอยู่ระหว่างการเข้าบอร์ดพิจารณา
เพื่อจะได้เยียวยาเรื่องเรื่องเงินของของการเสียชีวิตนี่ประเด็นที่หนึ่งส่วนที่
สองก็คือเรื่องของสำนักงานนิติวิสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราก็
เป็นเรื่องของการผ่าพิสูจน์ศพหรือตรวจพิสูจน์เรื่องเกี่ยวกับ
ของการเสียชีวิตนะครับเรื่องส่วนที่สองเนี่ยก็เข้ามาแล้ว
นะครับประเด็นต่อมาคือเรื่องของการที่จะสอบถามเรื่องคดี
ความเรายังไม่ได้มีหน้าที่นะครับที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ

คุณผู้ชมคะตกลงแล้วประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะคณะกรรมการ
ทั้งสิบห้าคนอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปอะค่ะมีการประชุมบอร์ดกัน
เรียบร้อยแล้วและกรรมการทั้งสิบห้าคนมีมติเป็นเอกฉันท์ว่า
จะมีการชนะสูตรคุณแตงโมนิดาพรุ่งนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เลย
ชนะสูตรรอบสองพรุ่งนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาที่
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ผู้อำนวย ครับ
การสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ทำหนังสือแจ้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
สามโรงพยาบาลแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ให้มา
สังเกตการณ์แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะให้คุณแม่ของคุณ
แตงโมมาพูดคุยอีกทีว่าสงสัยจุดไหนเพิ่มเติมหรือไม่ หลัง
จากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการชันสูตรศพนะคะแพทย์
หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกว่าได้รับการติดต่อเรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้จะไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยแน่นอนค่ะ ครับ ได้รับการประสาน
มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจากทั้งตัวทางกระทรวงยุติธรรมและ
ก็ทั้งตัวสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะก็คือเป็นผู้สังเกต
การค่ะ ไม่ได้ร่วมเป็นกรรมการค่ะเป็นผู้สังเกตการณ์ใจจริงอะ
เลื่อนมันก็เลยมันก็ต้องมาดูจากจากครั้งเนี้ยค่ะ อืมคือพอดูรูปถ่ายแล้วมัน
สามารถบอกอะไรได้เยอะไหมครับ อย่างน้อยมันก็เป็น อะไรที่
มันสดใหม่กว่าศพที่ผ่านมาหลายวันแล้วก็เน่าอะค่ะ
อืมนั่นคือหมายความว่ายิ่งถ่วงนานยิ่งผ่าช้ากว่านี้
มันก็จะส่งผลต่อการการผ่าพิสูจน์ในรอบต่อไปใช่ไหมครับ

ท่านผู้ชมครับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
คณะกรรมการเพิ่งประชุมกันแล้วก็มีมตินะฮะ

เดี๋ยวสอบถามจากท่านพันธมตเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะครับ
ท่านผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิสวัสดีครับคุณเขมสอน
ครับท่านบอกเอาวันนี้ คณะกรรมการประชุมกันเลยใช่ไหมแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยใช่ไหมครับ ครับ
เนื่องจากเรื่องนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจประกอบครับ
ก็จะเกิดประโยชน์ต่อต่อการดำเนินการของคณะแพทย์ที่ทำการตรวจ
ก็เลยมีการประชุมในวันนี้ช่วงสี่โมงเย็นครับ
ในในการประชุมเนี่ยคณะกรรมการ คณะกรรมการมีสิบห้าท่านใช่ไหมครับท่านครับ

มีทางตำรวจหรือทางพบตรหรือทางใครเข้ามาร่วมด้วยไหมฮะในกรรมการ
พบตรนี้ได้มอบหมายให้ท่านผู้จัดการ
พิสูจน์หลักฐานของตำรวจเข้าร่วมครับ

ในส่วนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง

ซึ่งหลังจากที่ทางคำการได้ฟัง
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วว่ามีการร้องของญาติผู้เสียชีวิต

ขั้นตอนในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ปัจจุบันนี้เราได้มีคำสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วครับ
คณะทำงานเนี่ยออกคำสั่งโดยผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดของราชวิรัยพยาธิแพทย์
ซึ่ง เป็นการดำเนินการในเรื่องของตามกรอบ นะครับ
ในเรื่องของการตรวจพิสูจน์ในครั้งที่สองของแพทย์นิติเวศนะครับ
ซึ่งจะต้องมีคณะกรรมการไม่น้อยกว่าสามคนแล้วก็ต้องมีต่างหน่วย
เข้ามาร่วมในการร่วมในการตรวจครั้งที่สองนี้ด้วย
ซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยก็มีเป็นการออกคำสั่งตั้งคณะทำงาน
ซึ่งประกอบด้วยแพทย์ของจุฬานะครับ ของรามาโรงพยาบาลรามา
แล้วก็แพทย์ของ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
ประกอบขึ้นเป็นองค์คณะ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแพทย์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
เป็นเป็นองค์คณะในการ ตรวจในครั้งนี้ครับ
แล้วอย่างแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่จะเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยอะค่ะ
สงสัยคำว่าเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยจะทำอะไรได้บ้างคะในการไปร่วมสังเกตการณ์ ก็ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า สังเกตการณ์ก็คือการสังเกต ค่ะ
ในลักษณะของการที่จะ อาจจะเห็นสภาพของศพด้วยนะครับอาจจะตั้งข้อสังเกตอะไรต่างๆในการที่จะ ให้คณะทำงานซึ่งเป็นแพทย์เนี่ยในการผ่าครั้งที่สองให้เกิดประโยชน์นะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากเรียนว่าเฉพาะในการดำเนินการตั้งผู้สังเกตการสถาบัน
เราก็เคยดำเนินการตาม แนวทางปฏิบัติมาอยู่แล้วว่า อยากเรียนว่าบางครั้งเนี่ย
การเสียชีวิตในการผ่าครั้งที่สองเนี่ย ญาตินะครับก็ติดใจนะครับในคดีอื่นนะ
เคสอื่นติดใจอยากมาดูด้วยเนี่ย เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยเราก็อนุญาตให้มาปฏิเกตการด้วย ครับ
ซึ่งบางครั้งก็เห็นว่าถูกทำร้ายมาแต่ตรวจครั้งแรกอาจจะไม่เจอ
ครั้งที่สองก็ยังสงสัยอยู่และอยากมาดูเนี่ยเราก็ให้เป็นผู้สังเกตการณ์ด้วย
เพราะฉะนั้นการตั้งผู้สังเกตการณ์ไม่ได้อยู่ในบทบาทของผู้ตรวจนะครับ
โรงเรียน แห่งนี้ไม่อยู่ในฐานะผู้ตรวจแล้วก็การหลังจากตรวจแล้วการออกความเห็นการทำรายงานนะครับ ค่ะ
มีมติล้วนเป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสิ้น
แม้แต่ผมเองผมก็จะเข้าไปพรุ่งนี้ก็เป็นผู้สังเกตการณ์ครับ ท่าน
ท่านผอฮะถ้าถ้าเกิดว่าจะให้เห็นภาพเนี่ยอย่างพรุ่งนี้บ่ายสองเนี่ย
หมายความว่าในห้องผ่าชนะสูตรรอบสองเนี่ย
จะมีแพทย์อยู่จากสามสถาบันรวมทั้งของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นสี่ท่านอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
กรรมการตั้งมากกว่านั้นครับจริงจะมี คณะแพทย์เนี่ยรวมทั้งหมดเก้า เก้าคนนะครับ
เพราะฉะนั้นในในห้องผ่าชนสูตรศพของคุณตังโมรอบสองจะมีหมอเก้าคนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เก้าคนครับแต่ว่าจะมีนักนิติวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็กับผู้ช่วยอีกสองคนรวมเป็นสิบเอ็ด
ซึ่งซึ่งสิบเอ็ดคนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดำเนินการตามรูปแบบซึ่งมีขั้นตอนกระบวนการอยู่แล้วในรูปคณะกรรมการครับ
ส่วนผู้สังเกตการณ์เนี่ยก็จะเข้าไป สังเกตการณ์นะครับอาจจะไปยืนดูแล้วก็ให้ความเห็นในเรื่องของการผ่า
ซึ่งจริงก่อนที่จะผ่าศพมันคงต้องมีการประชุมกันก่อนว่า จากการตรวจในครั้งก่อนหน้านี้ประกอบกับแนวทางของการตรวจในครั้งที่สองเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
ซึ่งอาจจะรับฟังข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับ เพื่อวางแนวทางในการผ่าศพนะครับ ค่ะ
ดังนั้นผู้สังเกตการณ์อย่างแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ เสนอแนะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่สุดท้ายในแง่ของการลงความเห็น
ทั้งดุลพินิษฐ์ในการออกรายงานล้วนแต่เป็น มติของคณะกรรมการ

ค่ะ คือสิบเอ็ดจุดเนี่ยที่ญาติสงสัยก็ประชุมกันก่อน
ประชุมเสร็จไปทำงานผ่าชนะสูตรอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย

ผลที่ออกมาต้องต้องส่งไปที่ตำรวจหรือว่าต้องไปไหนต่อหรืออะไรยังไง
วันวันนี้ประชุมในที่ประชุมของคณะกรรมการ
กำกับการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้คุยถึงประเด็นนี้อยู่ด้วยครับ ครับ
ต้องเรียนว่าเคสนี้เป็นเคสแรกตั้งแต่ตั้ง สถาบันมา
สถาบันในการตรวจพิสูจน์เลย นั่นหมายถึงว่าเป็นอำนาจตามวิธีพิจารณาความอาญาตาม
ซึ่งเมื่อมีการชนสูตรพลิกศพแล้ว
ก็จะสามารถส่งมาให้เราตรวจเป็นครั้งที่สองได้

เรา ก็จะใช้ช่องทางมาตราห้าวงเล็บหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ในการดำเนินการตามอำนาจตามวิทยาที่พนักงานสอบสวนส่งมาให้
แต่ในกรณีวงเล็บสี่เนี่ยเป็นเรื่องของการที่ญาติร้องขอเข้ามาค่ะ
ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ ถ้ามีการผ่าศพชนสูตรแต่ครั้งแรกแล้วเนี่ย
กำหนดกฎหมายกำหนดให้ผ่านคณะกรรมการการให้บริการทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้จึงมีการประชุมกัน ครับ
แต่เมื่อมีความเห็นไปแล้วมติที่ประชุมก็ได้พูดคุยกันว่า
ต้องแจ้งญาติให้เข้าใจว่าบทบาทหน้าที่
ตามกฎหมายการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์
นั่นคือเป็นการที่เรารับเรื่องตามอำนาจหน้าที่ของเรา
เมื่อเมื่อตรวจเสร็จแล้วก็จะส่งผลในการตรวจไปให้พนักงานสอบสวน
ประกอบในการใช้ดุลพินิษฐ์ในการดำเนินการต่อไป
จะมีการแถลงไหมคะท่านผอค่ะ
คือประชาชนก็อยากรู้ว่าผลการชนสูตรรอบสองเป็นยังไง
จะมีการแถลงจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไหม
หรือว่าต้องรอใครแถลงยังไงไหมคะ

จะสื่อสารกันยังไงให้ให้เกิดความเข้าใจกัน
ในส่วนของสื่อมวลชนด้วยทางผลผู้เสียหายด้วย

หน่วยงานที่เคยตรวจครั้งแรกอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนของเรา
ต้องมีความที่จะต้องเกิดความชัดเจนนะ
แต่ว่าก่อนที่จะแถลงอาจจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่า
จะออกในการแถลงในรูปแบบไหนที่จะเกิดความเหมาะสมครับ

พรุ่งนี้คาดว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงแล้วพอพอเสร็จแล้วเนี่ย
อีกกี่วันคาดว่าผลจะสรุปออกมาอย่างเป็นทางการแล้วจะถลงแถลงกันได้เนี่ย
ถ้าได้ข้อสรุปว่าจะไม่มีการทางตรวจทางห้องปฏิบัติการ
คือตรวจการห้องปฏิบัติการก็คือตรวจทางแลบทางเคมี
เนื้อเยื่อต่างอะไรเพิ่มเติมนะครับผมว่า อาจจะใช้เวลาไม่นาน
แต่ถ้าเกิดเนื้อเยื่อตรวจเนื้อเยื่อเข้าห้องห้องแล็บ
ตัดเนื้อเยื่อต่างต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ซึ่งประเด็นนี้จะมีหรือไม่เนี่ยพรุ่งนี้คงมีการประชุมกันครับ
ถ้าดูด้วยการตรวจลักษณะของการชนสูตรครั้งที่สอง
ถ้าไม่มีการตรวจแล็บเนี่ยคงใช้เวลาไม่นาน
ผมว่าประมาณสักไม่น่าจะเกินสามวัน
ก็น่าจะน่าจะได้ข้อสรุปแล้วหรืออาจจะได้ข้อสรุปตอนหลังจากตรวจแล้ว
อันนี้ต้องดูสภาพศพกับการประชุมพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ผมยังตอบวันที่แน่นอนไม่ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูรอฟังความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง

ท่านภูมิในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ค่ะก็ชัดเจนนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณสมศักดิ์เทพสุธินก็พูดถึงนะคะ
กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่
แล้วคนก็รอคอยเรื่องของการผ่าชนสูตรพลิกศพรอบสองเนี่ยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีบอกว่ารอบสองก็เป็นไปตามระเบียบทุกอย่างนะคะ
ไม่ได้เป็นการทำตามใจคนใดคนหนึ่งเป็นไปตามระเบียบ
ทำเพื่อให้สังคมส่วนรวมเกิดความสบายใจ
และเกิดความเป็นธรรมกับทางครอบครัวของคุณแตงโมนิดา
ซึ่งทางครอบครัวของคุณแตงโมอยากให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เข้ามาร่วมด้วย

คือทุกอย่างมันตรงไปตรงมาค่ะท่านรัฐมนตรีบอกแบบนี้
ทุกอย่างตรงไปตรงมาอยากจะให้ค่อยคุยกัน
แล้วก็ไม่เป็นการลุกล้ำบทบาทหน้าที่ของกันและกันด้วยนะคะ ถ้าเขาเชิญไปก็ไปก็มาได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่เห็นมีอะไรมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ ตรงไปตรงมาแสดงว่าถ้า ใครต่อใครเข้ามาดูแล้ว มีปัญหาก็แสดงว่าวิชา
การมันยังไม่เที่ยงสิใช่ไหมครับถ้าวิชาการมันเที่ยงตรงแล้วใครมาดูก็ได้ หนึ่งบวกหนึ่งมันต้องเป็นสองอยู่แล้วค่อยๆคุยกันครับแล้วก็ ถ้าหากว่า มันมีปัญหา
ผมว่าทุกคนก็ ไม่ไม่ลุกไม่ลุกล้ำจนเกินไป
ผมว่าก็จบก็จบไปได้ด้วยด้วยความถูกต้องครับ
กระทรวงยุติธรรมมีหน่วยงานที่สามารถ จะตรวจสอบให้ได้
นะครับก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ว่างานนี้หรืองานไหน

ให้ดีให้เร็วตรงไปตรงมานะครับ
เพราะว่า เราไม่อยากให้ ผู้คนทั้งประเทศ กังวลนะครับ
อะไรที่คลายกังวลได้เราทำนะครับ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บ่ายสอง นะ เริ่มต้นการผ่าชนสูตรรอบสองเสร็จช้าเสร็จเร็วอย่างไรผลออกมาอย่างไรเนี่ยรอตามกันอีกทีนึง ใช่ ค่ะ